ช่วงเย็นที่ผ่านมานะคะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อมพระราชทานน้ำหลวงอาบศพ
แก่ทหารกล้าทั้งห้านายนะคะโดยมีผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธีค่ะ
ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้จากคุณอริยาโภจาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดเชียงใหม่ เชิญค่ะ
และเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะร่างของนักบินที่สองนั้น
ร่างก็ตัดสินใจที่จะเคลื่อนย้ายไปยังจังหวัดราชบุรีค่ะ
เพื่อที่จะประกอบพิธีทางศาสนาในคืนนี้เลยนะคะ
และจะไปถึงที่จังหวัดราชบุรีในวันพรุ่งนี้

ผู้บัญชาการทหารบกนั้นเป็นประธานในพิธีพระราชทานน้ำหลวงอาบศพค่ะ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อม
พระราชทานน้ำหลวงอาบศพแก่ทหารทั้งห้านาย
ตกหลังจากปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่จังหวัดแม่ห้องศร
เมื่อวันที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
ณวัดรัฐธิวันหรือวัดพระนอนขอนตานศักดิ์สิทธิ์
ในเวลาสิบเจ็ดนาฬิกาที่ผ่านมา
โดยมีพลเอกธีรชัยนาควานิช
ผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธานในพิธี
โดยมีนายทหารระดับสูงของกองทัพบก
รวมถึงกองพลกำลังพลของกองพลทหารราบที่สี่
และข้าราชการรวมถึงประชาชน
ร่วมเป็นเกียรติและไว้อาลัยค่ะ
ในขณะที่เวลาสิบเก้านาฬิกานะคะ
ก็มีการเคลื่อนย้ายร่างของร้อยโทนวพัฒน์มณีโชธ
ออกจากวัดรัฐธิวันนะคะ
เพื่อที่จะไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดราชบุรีค่ะ
นอกจากนี้นะคะในขณะนี้จะมีการสวดพระอภิษฐรรมค่ะ
ในขณะเดียวกันนะคะวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกันค่ะ
อีกสามร่างนั้นจะแยกย้ายไปประกอบพิธีทางศาสนาตามภูมิลำเนานะคะ
โดยพลตรีนพพรเรือนจันทร์ค่ะ
จะประกอบพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพนะคะที่วัดรัฐธิวัน
หรือวัดพระนอนขอนตานศักดิ์สิทธิ์อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ระหว่างวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้า
และพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหา

ขณะที่ร้อยเอกสุทันอ่องเมือง
ประกอบพิธีสวดพระอภิษฐรรมที่วัดครูหาสวรรค์อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า สิงหาคมค่ะ
และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ยี่สิบสิงหา
ขณะที่ร้อยโทนวพัฒน์มณีโชธ
จะประกอบพิธีสวดพระอภิษฐรรม

อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีระหว่างวันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบสิงหาคมค่ะ
และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม
รวมถึงจ่าสิบเอกชัยศักดาทาโสจะประกอบพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ
ที่วัดมะขามเตี้ยอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลกนะคะ
ระหว่างวันที่สิบเจ็ดถึงยี่สิบสิงหาคม
และมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมค่ะ
สุดท้ายนะคะจ่าสิบตรีมงคลชัยรู้งาน
ประกอบพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพที่วัดวังทองวรารามอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
ระหว่างวันที่สิบเจ็ดถึงสิบเก้าสิงหาคม
และจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันที่ยี่สิบสิงหาคมด้วยนะคะ

กองทัพบกเองก็ได้ขอบคุณประชาชนที่ติดตาม
และส่งกำลังใจตลอดการค้นหาค่ะ

ก็บอกว่าประชาชนจำนวนมากนั้นได้แสดงความเสียใจ
ที่นายทหารทั้งห้านายนั้นจากไปค่ะแต่คุณงามความดีของทหารทั้งห้านายนั้นจะยังคงปรากฏให้แก่
ประชาชนคนไทยนั้นได้รับทราบนะคะแล้วก็กองทัพบกเองยืนยันนะคะว่าจะดูแลครอบครัวของนายทหารทั้งห้านายอย่างดีที่สุดค่ะ
นอกจากนี้นะคะพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบกนะคะ
ก็กล่าวว่า กองทัพบกนั้นจะดูแลสิทธิกำลังพลอย่างเต็มที่นะคะ

หากบุตรหรือธิดาต้องการเข้ารับราชการทหาร
ก็พร้อมสนับสนุนเต็มที่ค่ะและ
กำลังพลทุกนายของกองทัพบกถือว่าเป็นครอบครัวเดียวกันค่ะ

ทางกองทัพบกเองจะดูแลอย่างเต็มที่ค่ะ
นอกจากนี้นะคะผู้บัญชาการทหารบกเองก็ย้ำนะคะว่า
การปฏิบัติภารกิจของพลตรีนุพรเรือนจำนั้น
เป็นการปฏิบัติภารกิจที่มีความดีความชอบ
แล้วก็ตั้งมั่นอยู่ในการช่วยเหลือประชาชนนะคะ
นอกจากนี้ยังบอกว่ามีความตั้งใจในการทำงาน
แม้ว่าจะต้องเข้าพื้นที่ในช่วงมรสุมก็ตามค่ะ
แล้วก็ย้ำด้วยนะคะว่าขอให้ กำลังพลทุกนายนั้น
มีความเข้มแข็งในการจะปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
ทางญาติของพลตีนุพรเรือนจันทร์นั้นบอกกับทีมข่าวนะคะว่า
วัดพระนอนขอนตานศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เป็นวัดที่ตระกูลเรือนจันทร์
ของพลตรีนุพรนั้นเป็นโยมอุปถัมภ์มาตั้งแต่ต้นตระกูลนะคะ
แล้วก็พลตรีนุพรเรือนจันทร์นั้น
ยังได้ร่วมสร้างทั้งสาราการประเรียนอุโบสถ

จากนี้ยังจะจัดซื้อที่ดินสร้างโรงพยาบาลประจำ
อำเภอแม่ริมที่วัดรัฐธิวันพระนอนขอนตาน

แล้วก็วันที่สิบสี่สิงหาคมที่ผ่านมา
นั้นก็มีกำหนดที่จะมีพิธีเทปูนหล่อทองสร้างพระด้วย
แต่ว่าก็มาเสียชีวิตก่อนค่ะ
ก็จะยังคงมีพิธีการสวดพระอภิษฐรรมนะคะ
ที่จะมาร่วมไว้อาลัยแก่พลตรีนพรเรือนจันทร์ที่นี่ด้วยนะคะ
อีกทั้งสามนายนั้นก็จะแยกย้ายไปตามจังหวัดอื่นอื่นค่ะ
และทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศที่วัดลัทธิวันอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
อริยโภจาข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ขอบคุณคุณอริยาโภจาแล้วก็ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีด้วยนะคะ
ก็เกาะติดบรรยากาศตลอดช่วงเวลา ความโศกเศร้าที่เกิดขึ้นนะคะ มีมาให้เราได้ติดตามกันด้วยค่ะ ครับ